อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนจับตามองเหมือนกัน
เพราะว่าจากการที่สารรัฐธรรมนูลตัดสินยุบพักอนาคตใหม่
กรรมการบริหารพักสิบเอ็ดคนถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว
ย้ายไปไหนก็ไม่ได้แล้วแต่เหลือหกสิบห้าคนไงคะ

ไปไหนอะใครจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไร

มีการจับตาทั้งในและนอกสภาเกิดขึ้น
เพราะว่ามันมีประเด็นเมื่อวานนี้เกิดขึ้นทั้งสองอย่างเลยนะคะ

นอกสภามีคนเอาคลิปคลิปหนึ่งมาเปิดเผยว่า
ดิฉันเนี่ยเป็นสอสอพักอนาคตใหม่
ได้รับการติดต่อให้ย้ายไปอยู่
พักพักหนึ่งฝั่งรัฐบาลด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านบาท
โอ้โหเยอะนะมีตำแหน่งให้ด้วยฟังเสียงค่ะ
เลื่อนเวลาออกไปให้ภายในวันจันทร์เราไปตัดสินใจดู

แล้วมันต้องไปเลยไหมอะคะ คือถ้าเกิดสมมุติตัดสินใจแล้วต้องไปเลยไหม
ไปวันจันทร์ก็ตามนั้น
มีเรื่องของตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวปะคะไม่เกี่ยวใช่ไหม

พี่ไม่ได้ทิ้งพวกเราใช่ไหม

ท่านร่วมทีม อืม ลองดูดิ อ่าเราวันจันทร์ถ้า ค่ะ เออถึงวันจันทร์ใช่ไหมคะ

กี่คนก็ได้แปดคนสิบคน ได้ หมดเลยแล้ว
แล้วเงื่อนไขคือหมายถึงว่าให้คนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่มีข้อกำหนดใช่ไหม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
นี่เป็นคลิปการสนทนาต่อรองว่าจะมาอยู่ร่วมพักรัฐบาลหรือไม่
ผู้หญิงที่ถูกติดต่อเนี่ยนะคะก็คือนางสาวเบญจาแสงจันทร์เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่
เสียงผู้ชายเนี่ยบอกว่าเป็นเสียงสสจากพรรคหนึ่งในฝั่งรัฐบาล บอกว่าให้ไปรวบรวมมาสสที่ถูกยุบเนี่ยมาอยู่กับรัฐบาลให้ได้มากที่สุด

โดยนางสาวเบนจาเองที่ถูกติดต่อมานะคะ
ยืนยันข้อมูลที่จะนำมาเปิดเผยเนี่ย

อยากจะเปิดเผยเพราะว่าอยากจะเรียกร้องศักดิ์ศรี
และต้องการเปิดโปรงกระบวนการซื้อตัว
การซื้อตัวถือเป็นการไม่ให้เกียรติ
สภาผู้แทนราษฎรฟังเสียงคุณเบญจาค่ะ แม้แต่พื้นที่ในสภา
นะคะก็มีการซื้อและเปิดเผยตัวตนกันอย่างชัดเจนนะคะเดินเข้ามาติดต่อกันอย่างไม่เกรงใจเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้อายใครเลยด้วยนะคะมีการติดต่อซื้อขอซื้อนะคะแล้วก็ต้องการที่มีการเสนอเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะถ้าเรา
ไปมากเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เขาจะได้ตำแหน่งสูงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อันนี้คุณเบญจานะคะ ฟังไปก็มีท่าทีว่าไม่น่าจะไปแหละ
แต่ในสภาอันนั้นนอกสภานะแต่ในสภา
อันนี้ก็ยังคิดอยู่นะว่าสรุปแล้วจะไปหรือเปล่า
จากพรรคอนาคตใหม่เก้าคน
เมื่อวานนี้ก็คือยังคงเป็นสอสออยู่นะแต่ยังไม่มีสังกัดพักเนี่ย
ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปร่วมการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ทีนี้มีคนตาดีแอบไปเห็นค่ะมีเก้าคนไปนั่งอยู่ฝั่งเดียวกับที่นั่งของสสพรรคภูมิใจไทย
ซึ่งเป็นฝั่งของรัฐบาลโดยสองคนในเก้าคนเขาก็มีชื่อมาแล้วแหละ
เตรียมที่จะย้ายพักแต่ยังไม่รู้นะว่าจะย้ายไปไหนเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณโชธพิพัฒน์เตชะโสพลมณีเป็นสสกรุงเทพเขต ยี่สิบสาม
มีโอกาสไปพูดคุยค่ะก็ยอมรับว่าตอนนี้นะไม่มีนายธนทรและนายปิยบุตรแล้ว
ก็ทำให้ขาดความมั่นใจแต่จะไม่ไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ
อันนี้เป็นการยืนยันนะแต่ไม่รู้ว่าจะไปสังกัดพักไหน
ร่วมรัฐบาลอะไรนี่ไม่ได้บอกนะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ
นายสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่ออดีตพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะคะ
ระบุว่าไปนั่งกับพักภูมิใจไทยก็เพราะเพื่อนชวนไปนั่ง
ไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้นย้ำว่าตอนนี้ตัวเองไม่มีพรรคการเมืองสังกัด
สามารถไปนั่งได้กับทุกพักไปนั่งที่ไหนก็ได้
และยังไม่ฟันทงจะเดินหน้าตามแนวทางของพักอนาคตใหม่หรือเปล่า
รับว่าที่ผ่านมามีปัญหาภายในพักเหมือนกัน
แต่ไม่บอกดีกว่าไม่ขอลงรายละเอียดนี้นะคะ
จากพักอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปแล้วเนี่ย
จะไปอยู่กับฝากฝั่งของรัฐบาลไปถามคนนี้ค่ะ
นายปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
บอกแบบนี้นะคะอยากให้สอสอที่กำลังจะตัดสินใจ
จะย้ายพักนึกถึงวันเก่าหน่อย
นึกถึงวันแรกที่ร่วมกันสร้างพักอนาคตใหม่มาด้วยกัน
อยากจะให้นึกถึงวันที่ร่วมอุดมการ

ไม่รู้ว่าพวกคุณได้ยินเสียงเหล่านี้ไหมถึงตัดสินใจแบบนี้นะครับ

ถ้าตัดสินใจแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากัน
ขอให้โชคดีขอให้ได้มีบทบาทในพรรคใหม่จริงๆนะครับ
และขอให้นะครับคุณจะไม่กลายเป็นสาสอสอสามล้อถูกหวย
เหมือนที่พรรคอื่นเขานินทาให้ผมฟัง อีกไม่นานหรอกก็จะได้เห็นแหละว่าอะไรมันเป็นอะไรอะเนาะ คุณผู้ชมคุณปิยบุตรบอกว่าบ้านนี้